ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มหาสารคาม

ลูกชายเนี่ยเมาเหล้าแล้วก็เอามีดเชื่อดคอพ่อค่ะ
หลังจากนั้นลากศพพ่อมาไว้หน้าบ้าน
ญาติบอกว่าทั้งพ่อทั้งลูกคู่นี้นะคะ
แต่ว่าไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้รับการรักษาค่ะ
ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นที่บ้านพักในตำบลเสื้อโก้ก
อำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะคะตำรวจไปบ้านนี้
หน้าบ้านพบศพนายสมรอายุสี่สิบแปดปีเสียชีวิตค่ะ
มีผ้าห่มคลุมร่างเอาไว้ร่องมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยของ
มีคมหลายจุดเลยค่ะที่ลำคอศีรษะก็ถูกกระแทกด้วยของแข็งจนกระโหลกยุบนะคะ
คาดว่าผู้ตายถูกจับกระแทกผนังและเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าหกชั่วโมง
ผู้ก่อเหตุคือนายอนุชาซึ่งเป็นลูกของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนตำรวจควบคุมตัวไว้
แต่ว่ายังพูดจาวกวนเมาเหล้าค่ะเบื้องต้นเนี่ยเล่าบอกว่าทะเลาะกับพ่อ
แล้วก็ทุบตีพ่อหลังจากนั้นลากพ่อออกมานอนหน้าบ้านเหมือนทุกวัน
เพราะเขานอนตรงนี้แล้วเอาผ้าห่มมาห่มให้
ญาติเนี่ยมาหาบอกว่าพ่อตายแล้วตำรวจจึงนำตัวนายอนุชาไปโรงพักนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดคือเอาต้องไปอยู่ในห้องขังก่อน
ให้สั่งเมาก่อนจะได้คุยกันรู้เรื่องนะคะ
ญาติบอกว่าพ่อลูกสองคนอาศัยอยู่ด้วยกันนายอนุชาเนี่ยมักทะเลาะและทำร้ายพ่อประจำ
แถวนี้เห็นบ่อยจนเป็นเรื่องปกติเมื่อคืนนี้ก็ได้ยินเสียงทะเลาะกัน
แต่ไม่มีใครสนใจจนตอนเช้าเนี่ยญาติเอาอาหารไปให้จะไปปลุกนายสมร
คราบเลือดก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
มันนี่ฮักลูกมันคือว่าแบบว่า ลูกมันนั่นตีมันสิกะว่าอย่าเห็นลูกข่อยเด้อปล่อยมันเด้อมันก็เล่าก็บอกตำรวจจังซี่วันเถาะ สุเที ยวันเถาะ มี เที่ยวนี้ล่ะมีเที่ยวนี้ล่ะ ถึง ขั้นเสียไอ้ตายเนาะ จับไปขังแต่ละคืน อ๋อแต่ อ๋อ แต่ลูกลูกแกส่วนใหญ่ก็อาละวาดในหมู่บ้านประจำ
เนี่ยค่ะ ส่วนนาย สุธี ลุงของผู้เสียชีวิตลุง นายสมรเนี่ย นะคะครอบครัวก็ อยู่กับ พ่อล
บอกว่าเขาเองก็ดูแลครอบครัวนี้มานะเวลาไม่มีกินก็จะเอาข้าวมาให้
มีคนโทรมาบอกว่าหลานถูกลูกชายฆ่าตายแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เสียใจนะคะแล้วก็ทั้ง หลานแล้วก็ลูกของหลานเนี่ย
ก็มีประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชที่ขอนแก่น
คนลูกเนี่ยรักษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่ได้ไปหาหมอเลย
ส่วนพ่อเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหมอนัดให้ไปพบแต่ว่าเขาไม่ได้ไปค่ะ